คุณผู้ชมครับกิจกรรมที่เราจัดกันทุกวันอยู่แล้วนะครับก็คือฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
ร้านที่เราจะนำเสนอวันนี้จะพาไปทานเต้าหู้ทอดสามย่านเจ้าเด็ดกับร้านเจ๊ทิพย์เต้าหู้ทอดสามย่าน
ใครเป็นเด็กหยามนะต้องรู้จักกับร้านเจ๊ทิพย์เต้าหู้ทอดสามย่านเจ้าเก่า
ตอนนี้เขาย้ายมาขายประจำอยู่ที่ตลาดเมืองทองหนึ่งในแจ้งวัฒนะสิบสี่แล้ว
ใช่แน่นอนว่าเขาเน้นเรื่องความสดสะอาดรสชาติอร่อยเป็นอันดับแรก
พริกสดถั่วคั่วใหม่เลยนะคะน้ำมันเปลี่ยนทุกวันวัตถุดิบซื้อของสดทุกวันจุดแข็งและหัวใจหลักเป็นสิ่งสำคัญก็คือ
น้ำจิ้มสูตร เด็ดของร้านดังสโลแกนที่กว่า หกสิบ ปีการันตีรสชาติใครสนใจสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ เออ
แชะใครแชะไม่ทันอยากจะไปสั่งทานก็เข้าไปกันได้นะครับที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจไทยรัฐทีวีหรืออยากจะฝากร้านก็ทำตามกติกาของเราได้เลย
ใช่แล้วค่ะเราก็จะช่วยโปรโมทและรีวิวสินค้าให้คุณผู้ชมแบบนี้นะคะแล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันจ้า